แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์
ท่านเริ่มออกมามีบทบาทตั้งแต่
คุณแม่พนิดานะฮะให้ทนายกฤษณะไป
ขอความกรุณาท่านมาเป็นที่ปรึกษา

จริยธรรมของแพทย์นิติเวศ
ท่านชี้ให้ดูเป็นข้อเลยนะฮะ
โดยที่บอกว่าต้องเป็นอิสระเป็นกลาง
ไม่ตกอยู่ใต้แรงกดดันของผู้จ้างหรือตำรวจครับ

ท่านเป็นอดีตภูมิในการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวครับ
ว่าทำไมญาติจึงเข้าถึงข้อมูลการเสียชีวิตของผู้ตายได้ยาก
คงเพราะมีการทำตามวัฒนธรรมดั้งเดิมว่า

ท่านบอกว่าตำรวจเป็นผู้ส่งศพมาตรวจ
เราจึงต้องส่งผลการตรวจให้ตำรวจเท่านั้น
น่าจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนจากหลักสิทธิหรือหลักกฎหมาย
ทั้งปวิอาญานะฮะกำหนดให้แพทย์นิติเวศนะครับ
มีหน้าที่ต้องชันสูตรศพ
แต่คงเพราะประเทศที่ระบบชนะสูตรศพเป็นระบบตำรวจ
มีวัฒนธรรมที่อาจเป็นอุปสรรคต่อการค้นหาความจริง
สหประชาชาติจึงมีข้อกำหนดให้ทั่วโลกควรใช้แนวทางที่ให้เกิดความเป็นธรรม
ตามพิธีสารมินิโซต้านี้
โดยท่านได้โพสต์ภาพเอกสารและเน้นในข้อ สี่
ที่มีใจความเกี่ยวกับจริยธรรมของแพทย์นิติเวศ
ว่า ต้องเป็นอิสระเป็นกลางไม่ตกอยู่ใต้แรงกดดันของผู้จ้างหรือตำรวจ
โดยท่านให้ความเห็นว่าหากยึดหลักเช่นนี้
การร้องขอเพื่อการชนสูตรศพครั้งที่สองเนี่ยมันจะลดลง

ประชาชนจะได้รับทราบสิทธิและหลักการนี้ด้วยกัน
คุณหญิงหมอไม่รู้ส่งสัญญาไปที่ใครนะครับ
ท่ามกลางกระแสก่อนหน้านี้นะฮะ
มีแพทย์นิติเวศบางคนก็ออกมาตำหนิการทำงานของ กู้ภัย กู้ภัย
ซึ่งวันนั้นผมก็ได้สัมภาษณ์คุณหญิงหมอในรายการไทยรัฐนิวโชว์
ท่านบอกว่าต้องขอบคุณพวกเขาซะด้วยซ้ำ

ที่เขาทำงานเอารายละเอียดเอาข้อมูลเอาอะไรมาให้เรา

พี่โฟนอินสัมภาษณ์คุณหญิงหมอพรทิพย

บาดแผลที่พบบนศพของคุณแตงโมเนี่ย

ไขความกระจ่างได้ทั้งหมดเลย

สุดท้ายแล้วคุณแตงโมเสียชีวิตจากอะไรกันแน่
แบบนักข่าวมันมองด้วยกันออกว่า
ปุ้ยก็รู้ว่าผมหมายถึงอะไรในการถามคำถามนี้
คนอย่างคุณหญิงหมอนะคุณผู้ชม

ถ้าจะเลือกตรวจแผลไหนเนี่ย

ว่ามันจะนำไปสู่การคลี่คลายคดี

แต่ถ้าเกิดคุณหญิงหมอยังไม่ตอบเนี่ยคือด้วยมารยาทด้วยนะคะ
ท่านเองก็ไม่ได้มีส่วนโดยตรงกับคดีนี้

แต่สิ่งที่แน่บาดแผลที่ต้นขาขวาของคุณแตงโม

จำได้ไหมคะว่านิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ส่งเนื้อเยื่อไปให้นิติเวศอีกสองสถาบัน
ซึ่งเป็นหน่วยงานภายนอกตรวจ

มีการเปิดเผยผลเบื้องต้นออกมาแล้วนะคะ
ต้องถอดรหัสเรื่องของผลการชนะสูตรเนื้อเยื่อ
ถอดรหัสถอดความวิเคราะห์กันแบบทีละบรรทัศน์เลยค่ะคุณผู้ชม

ผู้เชี่ยวชาญสถาบันนิติเวชแห่งหนึ่งที่ตรวจเนื้อเยื่อ
ได้มีการส่งผลการตรวจด้วยกล้องจุลทัศน์
ที่เป็นอุปกรณ์สำหรับส่องดูวัตถุที่มีขนาดเล็กเกินกว่าตามองเห็นด้วยตาเปล่า
แจ้งว่าคุณผู้ชมฟังช้าชัดนะคะ

จากการวิเคราะห์ตรวจสอบพบว่าสภาพเนื้อเยื่อจากบาดแผลที่ใหญ่ที่สุดบริเวณต้นขาขวานั้น
เป็นบาดแผลที่เกิดก่อนคุณแตงโมเสียชีวิต
ต้องตีความอะไรคะเกิดก่อนคุณแตงโมเสียชีวิต
ประโยคนี้ต้องตีความว่า เกิดก่อนเนี่ยเกิดตั้งแต่บนเรือ
หรือว่าตกจากเรือแล้วค่อยไปเกิด
ถูกต้องค่ะ อันนี้ค้างไว้ก่อนนะคะว่าเกิดก่อนหรือตกเรือแล้วไปเกิด อ่า ครับ
น่าสนใจนะคะถ้าเกิดเกิดก่อนก่อนตกเรือเนี่ยคดีพลิกเลยนะคะ
ที่คุณหมออดีตนายแพทย์ศัลยกรรมโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
เขาออกมาวิเคราะห์ตั้งแต่สี่วันที่แล้ว
แล้วมาผูกโยงกับประเด็นนี้น่าสนใจมาก
แล้วมันจะมีคำตอบเลยว่าก่อนหรือหลังตกเรือ

พบว่าสภาพเนื้อเยื่อจากบาดแผลที่ใหญ่ที่สุด
บริเวณต้นขาขวานั้นเป็นบาดแผลที่เกิดก่อนเสียชีวิต
เพราะตรวจสอบพบว่ามีเลือดออกที่ขอบแผล
คุณผู้ชมจำประโยคนี้ไว้นะคะ
มีเลือดออกที่ขอบแผลสภาพบาดแผลไม่ตัดกับเส้นเลือด
ซึ่งแตกต่างจากบาดแผลที่เกิดขึ้นหลังเสียชีวิต
คือหากตรวจสอบผ่านกล้องจุลทัศน
จะพบว่าเนื้อเยื่อไม่ฉีกขาดบาดแผลไม่ถูกทำลาย
มาค่ะมาค่ะประเด็นนี้สำคัญมาก
ดิฉันไปดูย้อนกลับไปดูข้อมูลเก่าที่
พันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนริน
ออกมาตั้งข้อสังเกตวิเคราะห์
ทานโทษนะคะวิเคราะห์เนี่ยไม่ได้วิเคราะห์ลอยนะคะ
ท่านเอาผลวิจัยจากนานาชาติและในประเทศมาประกอบ
แล้วก็หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์หลักวิชาการต่างมาจับ
ประเด็นที่มีการโพสต์ไว้น่าสนใจมาก
ถ้าเกิดว่ามาจับกับผลตรวจเนื้อเยื่อของคุณแตงโม
ที่นิติเวชสถาบันหนึ่งเปิดเผยออกมาแบบนี้นะคะ
ท่านเคยวิเคราะห์ว่าแผลต้นขาขวาของคุณแตงโม

ประเด็นที่สองท่านวิเคราะห์ว่า
คาดว่าแผลบริเวณที่ขาของคุณแตงโมอาจจะเกิดก่อนตกเรือ

หนึ่งแผลที่ขามีริ่มเลือดติดที่ผิวหนัง
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแผลที่เกิดขึ้นในน้ำจะไม่มีริ่มเลือดติดที่ผิวหนัง

เป็นแผลสักพักมันจะแข็งตัว

แล้วไปสอดคล้องกับผลการตรวจเนื้อเยื่อที่นิติเวชสถาบันหนึ่งเปิดเผยออกมา
ที่ที่ฉันบอกว่าให้จำประโยคนี้ไว้มีเลือดออกที่ขอบแผล
แปลว่าอะไรคะเกร็ดเลือดออกมาทำหน้าที่
ทำให้เป็นริ่มเลือดใช่หรือไม่ก็สอดคล้องกับข้อมูลของพันเอกนายแพทย์ธวัชชัย
ประเด็นที่สองเหตุผลที่สองที่ท่านบอกว่า
แผลที่ต้นขาขวาของคุณแตงโมอาจจะเกิดก่อนตกเรือ
เพราะ ผ้าผูกเอวมีรอยคราบเลือด แต่บาดแผลที่เกิดหลังตกน้ำ อืม
ไม่น่าจะทิ้งรอยคราบเลือดที่ผ้าผูกเอว
นี่ค่ะคุณผู้ชมก็น่าสังเกตเหมือนกันนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ
เดี๋ยวต้องรอให้แพทย์ผู้ชนะสูตรเนี่ย
เปิดเผยข้อมูลแบบเป็นทางการออกมาเพราะว่าข้อมูลนี้ถูกเปิดเผยมาจากเพจบิ๊กเกรียนนะคะ
ที่เขามีการโพสต์ข้อมูลการตรวจสอบสารพิษในร่างกายของคุณแตงโม
แล้วก็มีการอ้างข้อมูลบอกว่าแพทย์คณะนิติเวศที่มีการผ่าพิสูจน์ร่างของคุณแตงโมเนี่ย
มีการเรียกประชุมสรุปผลการชนะสูตรเพื่อส่งรายงานอย่างเป็นทางการให้กับพนักงานสอบสวนในวันนี้
โดยรายงานข่าวระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากการขาดอากาศหายใจ
อันนี้เป็นของหมอจากโรงพยาบาลตำรวจนะคะจากการจมน้ำแล้วก็ในร่างกายของคุณแตงโมเนี่ยไปพบ ตัวยาแก้ปวด
ยาแก้โรคซึมเศร้าแล้วก็แอลกอฮอล์จากศพตรวจแอลกอฮอล์เจอแต่จากห้าคนบนเรือตรวจแอลกอฮอล์ไม่เจอตลกร้ายไหมคะสังคมไทยนะคะ
แล้วที่สำคัญมันมีข้อมูลออกมานะคะว่าเอ๊ะคุณแตงโมเนี่ยเธอไม่ได้ทานยาแก้โรคซึมเศร้ามาสักพักใหญ่แล้วนะหลังจากที่คบกับคุณคุณเบิร์ตอะ
คุณผู้ชมตามต่อเรื่องนี้นะคะเมื่อวานนี้อีกหนึ่งประเด็นค่ะเอาอีกแล้ว ทำให้สังคมตั้งคำถามอีกแล้ว
พิสูจน์หลักฐานพนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรี
ไปตรวจหาหลักฐานที่เรือสปีดโบ๊ทอีกครั้งหนึ่ง

โดยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปตรวจสอบด้วย

พอประชุมเสร็จปุ๊บขึ้นตัวอาคาร

ขีดเส้นใต้ว่าโดยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าตรวจสอบด้วย
นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะคือความโปร่งใสความเปิดเผย

แล้วนี่ครั้งที่เท่าไหร่แล้วที่ไปตรวจเรือสปีดโบ๊ทลำนี้
คุณหญิงหมอยังตั้งข้อสังเกตเลย
จริงคุณหญิงหมอท่านเป็นวุฒิสมาชิกวุฒิสภาใช่ไหมครับ
คือที่ท่านอยู่ในกรรมาธิการนะฮะ
จริงวันนี้นะวันนี้เท่าไหร่เนี่ยสิบสี่มีนาคมเนี่ยท่านเชิญไปหมดนะ
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติทางสพเมืองนนทบุรี
ไม่ว่างครับไม่ว่างไม่ว่างที่จะไปชี้แจงเข้าพบ
เพื่อตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับคดีนี้
แต่ทางนี้นี่ปุ้ยทนายรัชพลศิริสาครเขาโพสต์เฟซบุ๊คสิบสองชั่วโมงที่แล้ว

เขามองไปอีกอย่างหนึ่งนะเมื่อกี้คือเรื่องของอะไรนะบาดแผลที่ต้นขาด้านขวา

ทนายรัชพลบอกว่าผลชนสูตรแตงโมแผลเกิดก่อนตายมาจากหน่วยงานไหน
ทำไมมีแต่คลุมเคลือหรือปล่อยข่าวกลบกระแสแผลที่หัว
นี่ไงอันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยนะคะ
เมื่อวานนี้ดิฉันได้ไปเป็นพิธีกร หัวข้อสัมมนาคือ
บทบาทของสภาพผู้แทนราษฎรและคณะกรรมาธิการต่อการแก้ปัญหาของประชาชน
นี่แหละค่ะเป็นประเด็นเพราะว่ามีคนตั้งข้อสังเกตว่า
ทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ภาครัฐโดยเฉพาะตำรวจหรือแพทย์นิติเวชก็ดีนะคะ
อาจจะทำให้สังคมคลางแคลงใจ
ถ้าผู้เสียหายโดยเฉพาะคุณแม่รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
และตั้งคำถามกับการทำหน้าที่ของตำรวจ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทในฐานะประธานคณะกรรมาธิการปปช.
ท่านบอกว่าเปิดทางให้ไปร้องได้นะคะ ให้ไปร้องได้นะคะ
แต่ตอนนี้คือท่านยังทำอะไรไม่ได้ก็ในเมื่อยังไม่มีผู้ร้องมา
แล้วก็มันตรงกับที่แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์บอกเลย

แล้วจะให้ประชาชนเชื่อมั่นในระบบยุติธรรมได้ยังไง
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเข้าถึงข้อมูลยาก
แล้วอย่าลืมนะครับว่าในห้าคนนี้
ถามคุณผู้ชมที่ติดตามข่าวดู
พวกเขารู้จักตำรวจไหมเขารู้จักเขามีคนรู้จักเป็นตำรวจด้วย แล้วแบบนี้จะไม่ให้ประชาชน อืมอืม
ข้อสังเกตได้อย่างไร แล้วแล้วพ่อตาของใครนะ เป็นครูของครูสอนนักสืบอะเป็นตำรวจอะเออใช่ไหม ทีนี้ย้อนกลับไปดู